เพราะว่าเมื่อเขาเลือกประธานสภาในวันที่ ยี่สิบห้า

และเมื่อตั้งลงมาซึ่งเราไม่รู้ว่าวันใด
แล้วประธานก็เลยมีแล้วล่ะทีเนี้ย
ทีนี้ประธานก็จะเป็นคนนัด

แต่ว่าคนที่คิดไปถึงขนาดนั้น
แปลว่าคาดการณ์ว่าจะโปรดเกล้าลงมาได้
ผมไม่ผมคาดไม่เป็นอย่างนั้น
แล้วก็โดยหลักมันก็ไม่ควรจะเป็น
ไม่ควรจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรนะ ค่ะ
คือคืออย่าลืมว่าวันที่ยี่สิบ
สมาชิกเขามาประชุม
เสร็จแล้วเขาก็กลับอยู่ต่างจังหวัด
อยู่อะไรเขาก็กลับต่างจังหวัดเยอะ
ทั้งสสสวสสเนี่ยต่างจังหวัดทั้งนั้น แล้วก็ขณะที่ ค่ะ
เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าประธานจะลงมาเมื่อไหร่
เพราะที่คุณจะไปนัดวันไว้ก่อนก็ไม่ได้
แล้วนัดแล้วถ้าเกิดไม่โปรดเกล้าลงมาก็เข้ามาเกอร์
เพราะฉะนั้นมันต้องได้ลงมาแล้วจึงจะหนัก